นี้ครับเราพูดถึงผลการแข่งขันเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทย
ในรอบชิงชนะเลิศของศึกสี่เศร้าชัยหน้าครับที่ประเทศจีน
และเขาก็สอนประสบการณ์อันล้ำค่าให้กับเราด้วย สี่ ลูกที่คุณผู้ชมนั้นจะได้ดูต่อไปนี้ครับ
ไปครั้งแรกนะครับทีมไทยได้เข้าชิงเลยครับ
ก็ขนชุดใหญ่ชุดเต็มเลยครับยังคงเน้นตัวหลักในการลงสนาม
เหมือนกับเกมที่เจอกับอูสเบกิสถานครับ
ทีมไทยได้ประโยชน์ดูรอยยิ้มของธีรทรครับกัปตันทีม

จังหวะของทีมไทยมีโอกาสรุกก่อนเลยนะครับ
จากนั้นของหนักของแรงเริ่มจะมาครับลูกเปิดเตะมุมเสาแรกมงดื้อๆเลยครับ

จากนั้นเจชนาทิพย์ครับได้จังหวะ แหวกเข้าไปด้านในแล้วก็ยิง บอลเฉียวเสานิดเดียวนะครับ
จากภาพช้าก็มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันครับเมื่อสักครู่
อดีศรกับสุพรรณเนี่ยหันมองกันเลยนะครับเหมือนสุพรรณเนี่ยจะเหยียดขาสกัดแล้ว แล้วดึงดึงหลบนิดนึงนะครับ
ก็เลยเป็นที่มาของประตูที่สองครับ
และนาทีห้าสิบแปดจากลูกเตะมุมอีกแล้ว คล้ายๆลูกเดิมเลยครับเขาเปิดไปจุดนี้ครับ
จุดที่เราเผลอครับไม่ได้มีคนประกบ แล้วสูงกว่าครับไม่รอด
ชัดชัยบุตรพรมนะครับได้เซฟลูกยิงของลูคัสตอเรร่ากองกลางของอาร์เซนอลครับ
หลังจากนั้นก็ยังมีคนที่ลงไปอีกนะครับ หลายต่อหลายคน
เราเล่นฟรีคิกเร็วจังหวะนี้ไปครับ ธีราทรจ่ายให้กับทาง ชนาธิป
แล้วหลุดไปถึงพีระดลยิงโอ้โหปลายมือของมูสเลล่าครับไทยเกือบยิงได้เหมือนกันครับ
ปัดเกือบจะไม่พ้นนะครับปัดเสร็จบอลชนเสาออกครับ
และนาทีที่ แปดสิบแปด ครับ ตัดบอลจากทีมไทยได้
จังหวะตัดบอลเนี่ยเด็ดขาดมากครับ เราสกัดกันไม่ขาดแล้วบอลเนี่ยไปเข้าทางเขาด้วยครับ
ก่อนหมดเวลาจังหวะสุดท้ายเลยครับลูกเตะมุมโยนเข้าไปให้กับสุพรรณทองสงครับได้มงข้ามคานไปนิดเดียว
แม้ว่าจะแพ้แต่ได้ประสบการณ์ล้ำค่ากลับไปพัฒนาทีมต่อแน่นอนครับ
แน่นอนทุกคนได้ประสบการณ์เต็มๆในวันนี้ก็ได้เล่นกับทีมอันดับเจ็ดของโลกอะไรเงี้ยมันก็
ชุดนี้ก็มีนักเตะที่เพิ่งเข้ามาติดทีมชาติใหม่ๆก็เยอะครับก็ทุกคนก็ได้มีโอกาสได้ลงเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
แล้วก็ทำให้ทุกคนได้กลับไปพัฒนาตัวเองในลีกต่อไปครับ
เจอดาวดังจากหลีกยุโรปมากมายครับจบเกมขอแลกเสื้อกันหน่อย
ธีรดลครับตัวสำรองที่เกือบยิงได้ในเกมนี้ขอแลกเสื้อกับลูคัสตอเรร่าครับ
ดูรูปร่างครับคือเขาก็ตัวเล็กกว่าเรานะครับ
แต่ก็เล่นในหลีกระดับโลกได้ครับอันนั้นความฝันของคนไทยเนี่ยไม่น่าจะเกินจริงนะครับ
ถ้าเรานั้นกล้าออกไปเผชิญโลกนะครับ
ช่วงนี้ก็มีหลายคนได้ไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นแล้วเราก็ส่งกำลังใจนะครับ
เห็นในภาพเนี่ยไล่กันมาเลยนะครับสุพรรณแลกเสื้อกับโกดินนะครับ
อดิศรได้เสื้อของโฮเซ่กิมิเนสตเดบดินนะครับกับทิสตองโดเนี่ยได้เสื้อของมาตินคาเซเลสครับ
ส่วนศิวรักษ์เทศสูงเนินก็ต้องแลกเสื้อกับประตูมือหนึ่งครับ
นั่นก็คือเฟิร์นโดมุสเบล่าครับ
ชัดชัยก็เลยต้องหันไปแลกเสื้อกับเซบาสเตียนโคอาเตสครับ
อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันนั้นอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอลแทนครับ